ท่านก็ทราบดีในขณะนี้เรามีปัญหาของเรื่องของการแบ่งกันน้ำทั้งสองแบบ
ก็คือเรื่องของแล้งแล้วก็เรื่องของของของอุทกภัย
ในหลายพื้นที่ก็มีปัญหาเรื่องอุทกภัย

เพราะฉะนั้นก็เป็นการประชุมกองบัญชาการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยชาติ
ที่จะ บูรณาการการปฏิบัติของหลายๆส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
ซึ่งเน้นลงไประดับพื้นที่นะครับ
ในสเกลใหญ่เนี่ย ก็คงคง คงทราบกันอยู่แล้วว่าเรามี ปริมาณน้ำน้อย
แต่ในเรื่องของระดับพื้นที่เนี่ยว่าจะให้ระดับพื้นที่เนี่ยทำอย่างไร
แล้วทั้งในเรื่องของการเตรียมการรับในเรื่องของของอุทกภัย โดยเฉพาะยิ่งเลยเรื่องของภัยแล้งที่จะต้องเตรียมการทั้งน้ำอุ
มีการที่จะพิจารณาในการที่ไม่เก็บค่าน้ำของ สาขาประปา

ที่ที่เมืองสุรินทร์นะอำเภอเมืองสุรินทร์
ก็เนื่องจากว่าการบริการน้ำประปาเนี่ย

หนึ่งก็คือว่า คุณภาพของน้ำ
ในช่วงหนึ่งซึ่งน้ำที่เราเอามาเนี่ย
เป็นน้ำที่มีความขุ่นมากมีตะกอนมาก
ก็จะทำให้น้ำประปาที่ออกไปมีมีมี มีความขุ่น
เรื่องที่สองก็คือว่าเมื่อเขาลดแรงดันน้ำ การ
ประปาสุรินทร์ที่ว่าเนี่ยนะครับใช้น้ำน้ำดิบเนี่ยประมาณวันละ สามหมื่น คิว

ทำให้ปลายน้ำปลายสายท่อเนี่ย
บางแห่งเนี่ย ที่เขาบอกมีแต่ลมไป

แล้วก็เกิดความไม่ นะพูดง่าย
ประเมินความพึงพอใจแล้วก็ก็ยอม
เพราะว่าไม่ได้ว่าจะให้การว่าใครมีใครมีลมใครมีน้ำก็คงจะยากก็
อาจจะพิจารณา ไม่เก็บค่าน้ำประปา
เฉพาะของสาขาสุรินทร์ที่ว่านี้เท่านั้น

เพราะนั้นก็จะพิจารณาให้ ก็ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ได้
ได้ เตรียมการที่จะให้ งบ ฉุกเฉินที่จะให้กับ
จังหวัดต่างๆไปใช้ในกรณีฉุกเฉิน

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแล้งหรือเรื่องการเตรียมรับสถานการณ์น้ำทั้งสิ้นนะครับ
หรือว่าเป็นเรื่องที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยรวมเลยนะครับ
อย่างไรก็ตามความชัดเจนเนี่ยวันนี้ก็ต้องรอ ท่านสั่งการในในในในการประชุมครม.อีกครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนแล้วก็เรื่องที่มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของน้ำนะครับก็ ก็ถ้าถ้าได้รับเงินมา จังหวัดต่างๆก็ต้องไปเตรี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
คงจะไม่ทัน ผมยกตัวอย่างเช่นของชลประทานของ หน่วยงานใดก็แล้วแต่ถ้าเขามีแผนงานอยู่แล้วไม่งั้นมันจะทำไม่ทันครับจะต้องใช้ให้เสร็จสิ้นก่อนกันยา